ท่านผู้ชมครับมีเหตุสลดเกิดขึ้น
ก่อนจะถึงวันลอยกระทงนะฮะเมื่อคืนนี้นะครับ
มีคุณป้าท่านหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ออกจากที่ทำงาน
ซึ่งเป็นศูนย์นวดแผนไทยที่เทศบาลนครแม่สอด
ตั้งใจว่าจะเอาตุ๊กตาคิตตี้เนี่ยไปให้หลานสาว
แต่เป็นหลานยายนะผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยอายุหกสิบเก้านะครับ
แต่ว่าไปไม่ถึงฮะ ตุ๊กตาตัวนี้ไม่ถึงมือหลานซะแล้ว ค่ะ
ระหว่างทางเนี่ยมีภาพจากกล้องหน้ารถที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
กลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ ดูขวามือนะครับ
จะเห็นจักรยานยนต์นี่ฮะ ที่ขี่อยู่เลนขวาแล้ว
รถกระบะคันนี้มาชน จนทั้งรถทั้งคนเนี่ยพุ่งถลายไป
แล้วรถคันนี้หนีไปเลยนะฮะ เห็นไหมครับขับหนีไปนู่นเลยครับ
หนีไปเลยนะครับไม่จอดช่วยไม่จอดดูอะไรเลย
คือจะบอกว่าไม่รู้นี่คงไม่ได้แล้วล่ะ ชนเข้าอย่างจังขนาดนี้
โอ้โหผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางเกษรจุ๋มใจนะครับอายุหกสิบเก้าปี
เป็นหมอนวดแผนไทยนะครับตั้งใจจะเอาของขวัญวันลอยกระทงเนี่ยไปให้หลานสาวนะครับ
ซึ่งมีอาการพิการทางสมองด้วย ตุ๊กตาคิตตี้ตัวนี้ฮะ
ยังตกอยู่บนถนนเลยนะครับ ที่ทำงานเนี่ยอยู่จุดที่ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ถึงร้อยเมตรนะครับ
กำลังขี่รถมาเพื่อจะมุ่งหน้าไปตามถนนแม่สอดตากนะครับ
ออกมาจากศูนย์นวดแผนไทยในเทศบาลนครแม่สอดเมื่อคืนนี้ เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุนะครับ

ทางตำรวจสพแม่สอดเนี่ยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เจอชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์ที่ กระจัดกระจายอยู่บนถนน
รวมทั้งร่างของนางเกษรที่ศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงนะครับ
ทำให้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุแล้วก็มีตุ๊กตาคิตตี้ตกอยู่ใกล้ตัวหนึ่งด้วย
จากการสอบสวนเพื่อนร่วมงานเนี่ยบอกว่าตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมา
นางเกษร จะพักอยู่ที่ศูนย์นวดแผนไทยนะครับที่เทศบาลนครแม่สอด
อยู่ฝั่งตรงข้ามจุดเกิดเหตุนั่นแหละครับไม่ได้ไปไหนเลย
ค่ำเมื่อวานนี้ขี่รถออกจากศูนย์เป็นครั้งแรกในรอบเดือนบอกว่าจะเอาตุ๊กตาคิตตี้ไปให้หลานสาว
เพื่อเป็นของขวัญในวันลอยกระทงเป็นหลานยายนะฮะ ไม่คิดว่าที่ขี่ออกไปเนี่ยเพื่อนร่วมงานบอก
จะเป็นวันสุดท้ายที่ได้เจอกัน ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาทางเพื่อนๆนะครับ ได้มาร่วมงานศพนะฮะ
ไปรับศพกันจากโรงพยาบาลแม่สอด แล้วนำมาที่วัดอรัญญเขตนะครับ ศพมาถึงวัด
คือหลานสาวเนี่ยอายุยี่สิบสามแล้วล่ะ แต่ว่าน้องเนี่ย ป่วยพิการทางสมองนะครับ
เห็นร่างคุณยายก็รีบวิ่งมานะครับคือคุณยายเลี้ยงมาตลอดเลยนะฮะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลย

ไม่ได้ ไม่ใกล้ไม่ใกล้ไม่ แป้งเป็นประเทศลูก อะพอแล้วพอแล้วลูก
ก็พยายามจะปลอบไม่อยากจะให้น้ำตาหยดไปบนร่างของคุณยาย

เป็นหมอนวดแผนไทยจนถึงอายุหกสิบเก้าแล้วเนี่ยฮะยังต้องทำงานอยู่นะครับ
เพื่อเลี้ยงดูหลานสาวที่พิการทางสมองนะครับไม่มีญาติอยู่ในพื้นที่แม่สอดเลยนะฮะ
ทางเพื่อนก็เลยช่วยกันบริจาคเงินรวบรวมเงินจัดงานศพให้เดี๋ยวจะสวดสองคืนแล้วก็ชาปนกิจศพ
แต่ที่สำคัญทางคดีก็คืออยากให้ติดตามจับกลุ่มตัวคนขับรถกระบะมารับผิดชอบ มาดำเนินคดี เพราะว่าหนีไปเลยนะครับ
ภูมิกับการสพแม่สอดพันตำรวจเอกมนศักดิ์แก้วอ่อนบอกว่าตอนนี้ติดตามตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
คนขับรถกระบะ ชื่อนายชาติชายอายุยี่สิบหกปี แล้วก็กระบะคันนี้นะฮะ
กันชนหน้านี่ข้างหน้านี่บุบเลยนะครับ นายชาติชายคนขับรถกระบะเนี่ยบอกว่าที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บแล้วขับรถหนีไปเลยเนี่ย
ตกใจ เป็นข้ออ้างเดิมบอกขับหลบหนีไปก่อนเพราะตกใจ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและหลบหนีโดยไม่ช่วยเหลือ
ซึ่งมีอัตราโทษสูงนะฮะ เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจสอบเรื่องของปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายด้วย
คือคุณหนีไปก่อนเลยก็เท่ากับว่าตอนนั้นก็ไม่ได้เป่าแล้ว ค่ะ
ส่วนใหญ่ชอบอ้างแบบนี้ค่ะพี่อุ๋ยอ้างตกใจไปตั้งหลักก่อนอะไรแบบนี้
แต่ตำรวจบอกไม่เป็นไรก็เป่าแล้วก็ไม่ขึ้นก็ก็ตรวจเลือด ตรวจเลือดได้ ตรวจเลือดได้ ใช่ค่ะ